เรื่องของชาวบ้านโดยเฉพาะคนชราในจังหวัดบุรีรัมย์
ก่อนหน้านี้มีการไปขุดพบบ่อดิน
และในบ่อดินแห่งนี้มีการพบวัตถุโบราณด้วย

และในบ่อดินแห่งนี้มีน้ำขึ้นมาด้วย
ทำให้ประชาชนนำภาชนะไปรอง
นำน้ำมาอาบนำน้ำมาดื่ม
บอกเชื่อว่าเป็นน้ำมงคลค่ะ
ภาพที่เห็นนะคะชาวบ้านค่ะและผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่าง
จากหลายหมู่บ้านในจังหวัดบุรีรำ
พากันนำภาชนะทั้งแก้วขวดพลาสติกค่ะ
ไปใส่น้ำจากบ่อดินซึ่งลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ในสวนของนายสุพลและนางสุวรรณาเจียมผักแว่น
เป็นสองสามีภรรยาที่บ้านหนองสุขเจริญ
น้องเจริญศุกร์ตำบลชุมแสงอำเภอนางรองนะคะที่ก่อนหน้านี้
ขุดพบวัตถุโบราณค่ะมีทั้งโซ่ตรวนสาตราวุธ
เครื่องใช้ชีวิตประจำวันและเครื่องมือการเกษตร
เกือบสามร้อยชิ้นเนี่ยค่ะเป็นภาพนี้นะคะ
ชาวบ้านต่างก็มีความเชื่อว่าน้ำในบ่อดินแห่งนี้ค่ะ
ขึ้นมาแล้วเป็นน้ำทิพย์เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยนำภาชนะไปใส่นำไปทาบริเวณที่เป็นแผลนะคะ
แล้วก็ดื่มกินเชื่อว่าจะสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ
ขณะที่เจ้าของที่ดินได้ตั้งตู้รับบริจาค
เพื่อนำเงินไปทอดกระถิ่นถวายวัด
และส่วนหนึ่งจะนำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับดวงวิญญาณของพ่อเท่าบุญแม่ใหญ่ทรัพย์
ตามที่หมอเข้าทรงนะคะบอกว่า
ทั้งสองคนเป็นเจ้าของวัตถุโบราณที่ขุดค้นพบนี่แหละ

ที่ชาวบ้านพากันไปตักน้ำในหลุมที่ขุดพบนี้นะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถห้ามได้
เพียงแค่มาดูแลในฐานะเจ้าของสวนเท่านั้น

ใช่ค่ะสำหรับวัตถุโบราณที่ขุดค้นพบ
ล่าสุดนำไปเก็บไว้ภายในสาราการประเรียนของวัดในหมู่บ้าน

รอเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรไปทำบันทึกทะเบียน
และส่งมอบให้เป็นสมบัติของชาติต่อไปค่ะ